คุณขับรถป้ายแดงอยู่หรือเปล่า
หนูเลิกป้ายแดงนานแล้วค่ะ

กรมขนส่งทางบกเนี่ยเขากำหนด
มีนโยบายว่าวันที่หนึ่งตุลาเนี่ย

ในการไปจดทะเบียนเป็นป้ายขาวตัวหนังสือดำซะ

หลังจากนั้นแล้วท่านผู้ชมครับ
มกราให้เวลาสามสิบวัน

บางคนขับป้ายแดงเป็นปี
คือบางคนเนี่ยเขารอทะเบียนสวยไงคุณชุวิต

มันต้องเป็นเลขนี้ตัวอักษรนี้
บวกลบกันออกมาแล้วขับรถปลอดภัย

เหตุที่สองบางคนอยากจะเก็บรถเป็นป้ายแดงไว้

เช่นปีนี้เนี่ยรถออกมาปีหนึ่งเจ็ดนะ

จดเอาปีหน้านู้นก็กลายเป็นรถเนี่ยมันยังใหม่อยู่
เป็นรถปี๑๘ก็คือประหยัดปีไปแล้วครับท่านผู้ชม

หนึ่งสี่หนึ่งสาม แต่เรื่องการใช้งานนี่มันเช็คพวก

ของคนไทยกับฝรั่งนี้ต่างกันนะ

มักจะชอบใช้รถใหม่ก็คือรถปีใหม่นะครับ
มีรถใหม่มาก็คือรถเก่าราคาตกแล้วครับ
ของคนไทยก็ดูจากทะเบียนด้วย

คือคำว่าป้ายแดงเนี่ยมันส่งผลถึงสถานะของรถอย่างสูงเลยครับ
ความใหมอาโอ้โหรถยังใหม่อยู่เลย่ ยังป้ายแดงอยู่เลย
คือฝรั่งมันไม่มีนะครับว่ารถป้ายแดง

คือจดออกมาขับรถออกมาก็มีทะเบียนเลยล่ะครับ
ถ้ายังไม่ได้จดก็ยังไม่มีป้ายนะครับ
แต่โดยปกติเนี่ยของฝรั่งเนี่ยอเมริกาก็ยังจะให้ใช้ ทะเบียนเนี่ย
ในเลขที่ตามใจตัวเองได้ด้วย

คือของฝรั่งเนี่ยมีทั้งตัวหนังสือและตัวเลขใช่
คือมิ้นเห็นบางคนคือป้ายทะเบียนเขามีความเฟี้ยวกับคุณชุวิต

ว่าคุณมิ้นอยากจะใช้ทะเบียนรถชื่อมิ้นหนึ่ง

แล้วก็หนึ่งได้เลยครับไปขอจดมิ้นท์หนึ่งได้เลย
คือเขาจดอะไรก็ได้แจกได้เยอะขนาดนั้นเลยเหรอคะ
เขามีเงื่อนไขอยู่อันเดียวว่าห้ามใช้คำที่เป็นภาษาที่มีความรุนแรงนะฮะ
เช่นใช้คำว่าด่าว่า

ใช้อย่างนั้นหรือใช้เป็นภาษาแสลงที่มีความหมายส่อไปในทางที่ไม่สุภาพ
แต่ของไทยเนี่ยเรามีการใช้หมวดแล้วก็ใช้เลขตามมา
ก่อนที่ท่านผู้ชมซื้อรถเนี่ยเขาก็จะให้เป็นป้ายแดงนะครับ
คือการให้เป็นป้ายแดงเนี่ยก็หมายความว่าเมื่อขับมาเนี่ยก็จะต้องมีคู่มือ
มีคู่มือระบุไว้จริงในคู่มือก็ยังระบุไว้ในทะเบียนว่า
ให้ใช้ในเวลาที่ไม่เกินหกโมงเย็น
หรืออนุโลมให้ไม่เกินสองทุ่มในเวลาค่ำคืนเขาไม่ให้ใช้รถป้ายแดงออกไปขับ
เหตุผลเพราะว่าอาจจะมีการโจรกรรมกันง่ายป้ายมองไม่ชัดเจน

ขณะเดียวกันก็มีการระบาดของป้ายแดงปลอม
คือป้ายแดงออกโดยกรมขนส่งแม้ว่าป้ายแดงก็จะมีตาขนส่ง
ก็เลยมีคนเวลาขับป้ายแดงเราต้องมัดจำค่าป้ายแดง
โชว์รูมรถเนี่ยก็จะเก็บมัดจำป้ายแดงแหละครับนะครับ สองพัน สามพัน นะครับ
หลังจากที่ทะเบียนออกแล้วเราก็เอาป้ายแดงไปคืน
แต่ปรากฏว่าหลังเนี่ยก็เอาป้ายแดงปลอมใส่ไปเลย

อันนี้คือตอนนี้กรมขนส่งก็มีนโยบายว่าจะยกเลิกป้ายแดงในอนาคต
หนึ่ง ตุลาก็กำหนดไว้ว่าให้เวลาท่านผู้ชมในที่ซื้อรถเนี่ย

จะไปรอเลขสวยจะไปเก็บป้ายแดงไว้นานไม่ได้อีกแล้ว
หนึ่งมกราปีหน้าเนี่ยก็กำหนดให้เหลือสามสิบวัน
ถ้าภายในสามสิบวันให้ไปจดทะเบียนให้เรียบร้อย
ถ้าไม่จดหมายความว่าปล่อยให้เป็นป้ายแดงต่อไป
และไปเจอตำรวจจับกลุ่มเนี่ย
ก็จะถูกปรับรู้สึกว่าจะหมื่น

แล้วก็ถ้าเป็นโทษจำคุกนะคุณผู้ชม

ปลอมก็คือป้ายแดงเนี่ยมันไม่ใช่ไม่ใช่ที่ทางเอ่อ
กรมการขนส่งทางบกเขาออก
ใช้ทะเบียนป้ายแดงปลอมอย่างที่ผมบอกนี่แหละครับ

รวมถึงถ้าเกินด้วยนะคุณชุวิตถ้าเกินระยะเวลาหกสิบวันก็โดนมีโทษจำคุกเหมือนกันนะ
มีโทษจำคุกเหรอมีโทษปรับอย่างเดียวนะ
แต่ถ้าโทษจำคุกเนี่ยไอ้ป้ายแดงปลอมนะ
ถ้าป้ายแดงปลอมเนี่ยปลอมแปลงเอกสารราชการเนี่ย
จำคุกรู้สึกว่าจะหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับ

ใช่ครับป้ายแดงเนี่ยมันมีป้ายแดงปลอม
คือป้ายแดงที่ไม่ได้ออกโดยเอกสารทางราชการ นะครับอืม

ท่านผู้ชมต้องระมัดระวังให้ดีนะครับซื้อรถใหม่
คุณนิวก็อย่าไปคิดว่าซื้อรถใหม่แล้วจะเอาป้ายแดงขับไว้เป็นปี
คือมีนะครับบางคนก็คิดว่าแหมป้ายแดงเนี่ยมันสถานะมันเท่

ก็ขับไปปีสองปียังเป็นป้ายแดงอยู่เลย
รถตกรุ่นแล้วแล้วยังเป็นป้ายแดงมันไม่เท่หรอก
อย่าลืมส่งมาหน้าจอไลน์นะคุณผู้ชม
ยังมีเสื้อแจกอยู่เราแจกทุกวันถึงสิ้นเดือน

ทุกวันสามตัวเพราะมีคนมาทวงเสื้อผมเรื่อยเลย

ก็จะมีคนมาทวงแล้วครับว่าอยากได้เสื้ออยากได้เสื้อ

ถ้าอยากได้เสื้อคุณผู้ชมต้องดูรายการเรา
แล้วก็ส่งคอมเมนต์เข้ามาทางไลน์หน้าจอนะคะ
แล้วก็ติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์เอาไว้ด้วย
ไม่เอาขึ้นอยู่แล้วไม่มีโรคจิตโทรไปก่อกวนแน่นอน
เอาไว้ยืนยันตัวตนถ้าหากว่าคอมเมนต์นั้น
ถูกใจทีมงานเราแจกวันละสามรางวัล

ชอบคอมเมนต์ที่ชมผมมึง

ใช่โอ้นี่นี่นะครับท่านผู้ชมครับ
เพราะว่ามีคอมเมนต์ถามมาใช่ไหมเรื่องรถป้ายแดงเนี่ย ใช่ค่ะ

เป็นการป้องกันปัญหาการใช้รถผิดกฎหมาย
และเป็นช่องทางให้ก่อปัญหาอาทยากรรมของกลุ่มมิจฉาชีพ

และยากต่อการควบคุมกำกับดูแล
ดังนั้นเพื่อป้องกันปัญหาป้ายแดงปลอม

มีความผิดตามกฎหมายอาญาฐานใช้เอกสารราชการปลอม
หมายความว่าป้ายแดงปลอมที่ผมบอกคือป้ายแดงตัวนี้

ป้ายแดงที่ติดเนี่ยมันจะต้องมีตรา
ปั๊มนูนกรมขนส่งที่รถทะเบียนป้ายแดงเนี่ยนะครับ
เพราะถ้าใช้ป้ายแดงปลอมก็เท่ากับว่าใช้เอกสารราชการปลอม
มีโทษจำคุกครับหกเดือนถึงห้าปีครับ
เมื่อกี้ผมพูดหกเดือนถึงหนึ่งปีนี่หกเดือนถึงห้าปีนะ
ถือว่าใช้เอกสารราชการปลอมและปรับสูงสุดหนึ่งหมื่นบาท
รวมทั้งการใช้ป้ายแดงยังยากต่อการติดตามกรณีรถศูนย์หายด้วย
ส่งผลให้รัฐสูญเสียรายได้ก็คือพูดง่ายว่ารถป้ายแดงเนี่ย
ถ้าหายไปเนี่ยเขาติดตามลำบาก เพราะยังไม่ได้จดทะเบียน
เพราะยังไม่ได้จดทะเบียนเรื่องนี้เมื่อวานผมพูดไปเรื่องการลดหลุดจำนำ
คือหลุดจำนำและก็เอามาขายในราคาถูกท่าน ผู้ชมบางท่านก็สงสัยว่า ค่ะ
ขายถูกเนี่ยแล้วจะไปขับได้ไหมนะครับมันขับไม่ได้หรอกครับอืม
เพราะว่ามันไม่มีทะเบียน การซื้อขายกันก็ไปนัดกันตามที่จอดรถ
ห้างสรรพสินค้าไม่มีสถานที่ไม่มีเต็นต์รถไม่มีร้านไม่มีอะไร
ไม่มีตัวตนแต่โฆษณาเอาในเน็ต
คือเท่ากับว่าเอาแค่รถไปอย่างเดียว
ใช่ครับเอารถไปอย่างเดียวคน ซื้อก็รู้อยู่แล้วล่ะครับว่าซื้อรถเนี่ยที่ไม่มีทะเบียน อ๋อ
ขายคุณสองแสนสามแสนในราคาตลาดเป็นล้าน
เห็นโพสต์ขายกันเยอะมากเลยนะคุณชุวิตในโลกออนไลน์
น่ะสิครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับต้องระมัดระวังอย่างสูงเลยนะครับ
เพราะรถต่างเหล่านี้บางทีมีประวัตินะครับ
อาชญากรรมประวัติที่ไม่จ่ายซื้อมาไม่มีทะเบียน
แล้วจะเอาเหรอครับถึงแม้ว่าจะคิดว่าตัวเองเนี่ยขับได้นะครับ
เพราะว่าเป็นการขับในเอาไปขับบ้านนอกต่างจังหวัด
หรือจะปลอมทะเบียน

นี่แหละครับโดนครับปลอมแปลงเอกสารราชการโดนหกเดือนถึงห้าปีนะครับ
อยากเสี่ยงก็ลองดูนะครับเพราะเขาบอกแล้วว่าเขาเอาจริง
บางคนก็คิดว่าเออเอาหมวกราชการตำรวจทหารไปวางไว้นะ
ป้องกันหรือเอาแขวนชุดยูนิฟอร์มของทางราชการ

ก็มันจะต้องแล้วแต่สิครับว่าบางคนมันแขวนไว้มันไม่ใช่ของจริงอะสิครับ

ถ้าแขวนไว้บางคนก็คิดว่าเออคงจะของจริงนะครับ
แต่คนขับมันไม่ใช่หน้าตามันไม่เหมือนนะสิ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะใครอยากเสี่ยงก็ลองเสี่ยงดูแล้วกัน
เพราะเขาบอกแล้วเอาจริงโทษหนักจับปรับจริงด้วย
ตุลาคมนี้ไม่เกินหกสิบวัน
ใครที่อยากจะรอทะเบียนสวยอยากจะมีป้ายแดงยาว

เพราะว่าโดนแน่ช่วงนี้พักกันครู่หนึ่งก่อนค่ะ
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตีแสกหน้ากันต่อค่ะ
ไหนๆพูดถึงเรื่องของการตรวจเข้มแล้ว
ดูประเด็นเรื่องของตั้งด่านกันหน่อยคุณชูวิทย์
เพราะว่ามันเพิ่งมีกรณีเกิดขึ้นครับ
คือคุณมิ้นคงไม่เคยเจอนะครับ
ท่านผู้ชมเนี่ยที่มีรถกระบะ
เวลาที่ขับไปจะทำงานไปส่งของ
ไปมีอุปกรณ์นะครับ
วางไว้จะเป็นเหล็กจะเป็นอะไรเนี่ย
เวลาขนแล้วไปเจอด่านเนี่ย

ก็อย่างคุณมิ้นขับรถเก่งเนี่ยก็ไม่คงไม่โดน
ไม่ได้ไม่ได้ขนเหล็กยาวนะฮะ
ทีนี้พอถูกด่านเรียกเนี่ยแน่นอนครับ
ทางด่านเนี่ยบางด่านก็จะถือโอกาสว่า
บรรทุกสิ่งของเกิน
คือมันมีมาตรานี้ครับของการขนส่งนะฮะ
มาตราที่ยี่สิบผู้ขับขี่
ซึ่งขับรถบรรทุกคน

บรรทุกคนนะฮะบรรทุกสัตว์นะฮะ
หรือสิ่งของต้องจัดให้มีสิ่งป้องกัน
มิให้คนสัตว์และสิ่งของที่บรรทุกตกหล่น
รั่วไหลส่งกลิ่นส่องแสงสะท้อนหรือปลิวไปจากรถอันก่อ

ทำให้ทางสกปรกเปลือเปื้อน
ทำให้เสื่อมเสียสุขอนามัย
ก่อให้เกิดอันตรายคือลดดินอย่างนี้เป็นต้น
คือต้องมีอะไรคลุมให้ ต้องมีคลุมหรือรถกระบะแบบนี้ท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะแล้วถามว่าวันนี้ก็มีเรื่องถกเถียงกันคือมีเดี๋ยวนี้นะคุณมิ้น มันไม่ไม่ชีวิตไม่ง่าย
เหมือนสมัยก่อนก็ทั้งตำรวจด้วยนะครับ
แล้วท่านทั้งท่านที่ขับรถแบบนี้ด้วยคือโดนด่านจับ
เขาก็ถ่ายวีดีโอเลยครับ
ตำรวจจับยังไงพูดกับตำรวจเลย
คือไอ้ที่มันเกินไปเนี่ยเขาวัดแล้วเนี่ย
ต้องไม่เกินสองเมตรห้าสิบอันนี้เกินไปเมตรเจ็ดสิบ

ถ้าเกินต้องเกินมากกว่าสองเมตรห้าสิบนะครับ
เมื่อไม่ถึงสองเมตรห้าสิบเกินไปเมตรเจ็ดสิบเนี่ย
ตำรวจก็จะปรับไม่ได้เขาก็ถามว่าเขาไม่เกิน
เพราะไอ้คนขับมามันคงจะรู้ว่าเกินเท่าไห
ของวัดมาแล้วนะครับส่วนตำรวจเนี่ย
ไม่มีสายเทปวัดนะสายเมตรนะ
ตกลงสายที่วัดเมื่อกี้นี่ของคนขับใช่ไหม

แต่ว่าตอนนี้ตอนที่ตำรวจวัดเนี่ยเขาไม่มี

เขาก็วัดจากตัวรถออกมาครับว่าต้องเกิน

คือตำรวจเนี่ยไปมองเอาแล้วประเมินเอาว่ามันเกินนะครับ

เพราะมันเกินสองเมตรห้าสิบก็จะพูดง่ายว่าจะเขียนใบสั่ง
ส่วนคนขับเนี่ยก็ไม่ยอมให้เขียนใบสั่ง
เขาบอกว่าให้ทำบันทึกการจับกลุ่มเพราะว่าถ้าออกเป็นใบสั่งมาเนี่ย

เขายอมรับก็ต้องเอาใบสั่งไปเสียค่าปรับ
ในเมื่อเขาไม่ยอมรับก็ให้ตำรวจทำบันทึกการจับกลุ่มซะ
คือพูดง่ายว่ารู้กฎหมายนะ

คือโดนบ่อยแล้วคงไปอ่านกฎหมายมานะครับ
คือตำรวจเนี่ยปรากฏว่าเที่ยวนี้คงเสียท่านะครับ
เพราะว่าเมื่อไม่ได้เกินตามที่กฎหมายกำหนด
และถ้าเกิดไปออกใบสั่งหรือว่าไปทำให้เขาก็จับกลุ่มเขาเนี่ย
ก็จะทำให้ไปผิดข้อหาในสิ่งที่ไม่มีในกฎหมายระบุไว้

ครับคือประชาชนขับรถไปนะครับ

เจอด่านบางคนก็บอกเอ๊ะตรงนี้ตรงนี้ผิดตรงนั้นผิดนะครับ
ตรงนี้เป็นสิ่งที่ทำให้ท่านเริ่มรู้แล้วล่ะครับ
ว่าเราไม่ได้ผิดจริงตามที่กฎหมาย
กฎหมายมีระบุไว้นะครับ
หรือว่าจริงเนี่ยกฎหมายระบุไว้สองเมตรห้าสิบนะครับ

ทางตำรวจเขาบอกว่าลองวัดดูสิ
ทางคนขับบอกคุณวัดดูคุณคุณคุณ
ตำรวจคุณลองวัดดูมันไม่ถึง

โทษได้ถึงข้อหาครับ ข้อหาที่ไม่เอาผ้าไม่เนี่ยนี่ที่ผมบอกฮะ ไม่จัดนั่นคือ ไม่เอาผ้า คลุมใช่
ไม่จัดให้มีสิ่งป้องกันนะฮะไม่ไม่ไม่คลุมรถนะไม่คลุมอุปกรณ์ที่ที่บรรทุกไว้นะฮะ

แล้วถ้าอย่างนี้คนที่เขาไม่ได้รู้กฎหมายแล้วคุณชุวิตเขาก็ต้องยอมรับใบสั่งไปจ่าย

คือปกติแล้วเวลาตั้งด่านตรวจแบบนี้มันจำเป็นต้องมีสายวัดไหมคะถ้า
ถ้าเราจะเอาสมมุติถ้าในแง่ความผิดแบบนี้
จริงเมื่อตั้งด่านเนี่ยก็ควรจะมีอุปกรณ์

เพราะว่าเมื่อกฎหมายกำหนดเป็นเมตรถูกไหมครับ ถ้ามันเขาวัดมาเนี่ยว่ามันไม่เกินสองเมตรห้าสิบ มันจะได้ ชัดเจน เออ

ว่าเกินแล้วก็ผิดจริง

ตำรวจเขาคงไม่ได้เตรียมพร้อมอุปกรณ์อะไรต่าง
คงประเมินเอาด้วยสายตาคนทั่วไปเนี่ย
คือคุณมิ้นคนไทยเรายอม

แล้วใครจะไปกล้าแบบเถียงตำรวจ

ถ้าคนที่เขาไม่รู้ไม่เคยโดนแล้วโดนครั้งแรก ครับ

เนี่ยเดี๋ยวนี้มันมีคลิปอะ
พูดอะไรไปก็ถ่ายไปนะครับ

ทั้งสองฝั่งคือตำรวจเองเขาก็ต้องอัดเหมือนกัน

เพราะว่าบางคนไปพูดในทางเสียหาย

นั่นน่ะสิครับคือต่างคนต่างอัดกันล่ะครับ
ตอนนี้คนที่เป็นประชาชนที่ถูกจับ

ให้ออกใบสั่งผมไม่ได้ผมไม่ยอมรับใบสั่ง

จะให้ยอมรับใบสั่งด้วย ครับ
เพราะฉะนั้นลักษณะอย่างนี้ท่านผู้ชมก็คงทราบ

แต่ว่าต้องมีสิ่งของผ้าปกคลุมนะครับ

อันนี้เขาก็บอกว่าตำรวจเขาก็ปรับจุดนี้ได้

ดังนั้นประชาชนทั่วไปเนี่ย

มันก็จะทำให้เราเป็นคนที่เสียเปรียบ
นะครับไม่ผู้ไม่รู้กฎหมายเขากฎหมายก็ไม่
ประชาชนเนี่ยคนไม่รู้ไม่ผิด

ไม่รู้กฎหมายเนี่ยไม่ได้นะครับ

เพราะฉะนั้นที่เราเคยบอกกันเสมอ
บางคนรู้สึกว่ากฎหมายเป็นเรื่องไกลตัว

ไม่ต้องรู้ก็ได้แต่กฎหมายมันอยู่
ในชีวิตประจำวันของเราถ้าไม่ถึงวันของเราขึ้นมา
จริงเราไม่รู้หรอกว่าสำคัญขนาดไหน

จะพยายามเอาข้อกฎหมายมาอธิบายง่าย

คุณสรยุทธ์สุทัศนจินดา

คือคดีนี้
มันมีคดีคดีที่

คือเป็นคดีหลัก และเป็นคดีที่มี

สารก็จะตัดสินประมาณปลายเดือนสิงหานี่แหละ

ในขณะเดียวกันทางอายการก็ไปฟ้อง

ซึ่งทางกฎหมายเขาเรียกว่าการฟ้องซ้ำนะครับ

คนเจ้าของบ้าน บาดเจ็บนะครับ

ก็นี่แหละครับก็นี่คือกรณีแบบ
คุณสรยุทธ์นี่แหละก็คือไม่ได้ไงครับ
สารชั้นต้นก็ตัดสินแล้วจำหน่ายก็คือยกนะครับ
ต่อมาอายการก็อุทธรณ์อีกบอกไม่ซ้ำ
อย่างนี้เป็นการฟ้องคนละเรื่องคนละเวลากัน
เวลาที่เกิดเหตุคนละเวลากันยังไงก็แล้วแต่นะครับ
ก็วันนี้สารอุทธรณ์ก็ตัดสินยืนตามสารชั้นต้นก็คือเป็นการฟ้องซ้ำ

การฟ้องซ้ำก็หมายถึงกรณีที่มี เรื่องราวแบบเดียวกันนะครับ
เป็นสาเหตุเดียวกันนะครับ
เป็นเรื่องที่เกิด

ก็ทำให้เป็นการถือว่าเป็นการฟ้องซ้ำเนี่ยแหละครับ
แล้วแล้วทำไมอายการถึงที่รู้กฎหมายถึง
คืออายการท่านบอกว่ามันเป็นคนละเวลากันนะครับ
คดีนี้สารชั้นต้นพิเคราะห์คำฟ้องนะฮะ
เห็นว่าอายการยื่นฟ้องคดีซ้ำกับคดีกระทำความผิด
ตามพรบว่าด้วยความผิดของพนักงานในองค์กร

ดังนั้นอายการโจทย์จึงไม่มีอำนาจฟ้องคดีนี้อีก

แต่อายการโจทยื่นอุทธรณ์ครับคุณมิ้นครับ
ท่านผู้ชมขอให้สารรับคดีปลอมและใช้เอกสารสิทธิ์ปลอม
ไว้พิจารณาต่อโดยอ้างว่าพฤติกรรมปลอมเอกสาร
เกิดขึ้นภายหลังคดีตัดสินติดสินบน
และความผิดต่อหน้าที่พนักงานในองค์กร
อุทธรณพิเคราะห์แล้วครับเห็นว่าสองคดีเป็นคดีที่มีความเกี่ยวพันกัน

เพื่อไม่ให้ต้องชำระค่าโฆษณาส่วนเกิน
เมื่อสารชั้นต้นพิพากษาในคดีหลักไปแล้ว
ดังนั้นสิทธิของโจทย์ที่จะฟ้องคดีนี้

เนื่องจากอุทธรณ์ของโจทย์ฟังไม่ขึ้น
อุทธรณ์จึงมีคำสั่งยืนตามสารชั้นต้น
จำหน่ายคดีออกจากสาระบบ
เนื่องจากเป็นการฟ้องซ้ำคดีเดิม
คือเท่ากับว่าคดีหลักเนี่ยก็คือกรณีเรื่องของติดสินบน

และอยู่ระหว่างการพิจารณาคดี ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้ ทีนี้
ประมาณพฤษภาคมปีที่แล้วปี๕๙
อายการโจทย์ฟ้องศาลชั้นต้น

ฟ้องซ้ำก็คือฟ้องซ้ำกับคดีหลักที่ก่อนหน้านี้ไม่ได้

ครับคืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมก็อาจจะ
แล้วก็อยากจะไล่เลี่ยงเรื่องนี้ให้ชัดเจนนะครับ
คือวันนี้คุณสรยุทธ์ก็ให้สัมภาษณ์นะครับ
ไม่เคยให้สัมภาษณ์นะครับวันนี้ก็ให้สัมภาษณ์

ก็เกิดขึ้นมาจากเรื่องของใบคิวโฆษณา

ถ้าผมจะอธิบายให้ฟังชัดเจนเนี่ย

ก็คงจะเห็นว่าทีวีรวมทั้งช่องของเราเนี่ย
ในรายการของเราก็แล้วแต่มีโฆษณา

เขาเรียกว่าผู้มีอุปการะคุณ

ผมเป็นสักสามสิบสี่สิบปีก่อนเนี่ย

เดี๋ยวไปพบกับผู้มีอุปการะหน่อย

คุณสรยุทธ์ก็พูดเรื่องใบคิวโฆษณา

วันนี้เราจัดรายการคุณมิ้นครับ
ทุกช่องเนี่ยมีรายการเหมือนกันหมดแล้วครับ
ทุกช่องก็ต้องมีโฆษณาเพราะถ้าไม่มีโฆษณาก็อยู่ไม่ได้
ในรายการนี้สมมุติว่ามีโฆษณาเนี่ยหนึ่งนาทีสองนาทีหรือห้านาที
ก็จากการมีแบ่งกันระหว่างสถานีกับผู้ดำเนินรายการ
ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยจัดในช่องอสมท
ช่องอสมทไม่ใช่เอกชน
สมทเป็นรัฐวิสาหกิจของหน่วยงานของรัฐ
ดังนั้นคุณสรยุทธ์ก็เท่ากับเป็นพนักงานของรัฐ

ครับในในในส่วนของที่มีพนักงานรัฐเนี่ย เกี่ยวข้องด้วย นะครับ อ่า
ใบคิวโฆษณาก็คือใบคิวที่ ใช้ในการ บอกว่า
ต่อไปจะมีโฆษณาอะไรโฆษณาเท่าไหร่
ซึ่งเป็นการตกลงกันระหว่างอสมทกับบริษัทไล่ส้มของคุณสรยุทธ์ว่า
เออมีรายการนี้มีสิบนาที

บริษัทไล่ส้มของสรยุทธ์เอาไปห้านาทีก็คือเป็นการแชร์โปรฟิต

วิธีการก็เป็นอย่างนี้โดยปกติทุกช่อง
มันมีกรณีแบบนี้ที่เป็นข้อตกลงแรกเริ่ม
บอกแล้วว่าใช้เวลายาวเพราะฉะนั้นพักกันสักครู่
นับดูก็ได้นะคะว่าเบรกนี้มีโฆษณาเท่าไหร่ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาตี แสกหน้าเรื่องนี้กันต่อค่ะ ครับ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า ไม่รู้มีใครนับโฆษณาตามที่มินบอกเมื่อสักครู่นี้บ้าง แต่ก็คืออยากจะให้บอกให้รู้กันก่อนว่า
คือโฆษณาจำเป็นกับรายการต่างๆที่ออกอากาศไม่ว่าจะช่องไหนก็ตาม
คือมันก็มีสถานีบางช่องแหละครับท่านผู้ชมครับที่ไม่มีโฆษณาเลย
การไม่มีโฆษณาเลยก็หมายความว่าทางรัฐจะต้องเป็นผู้สนับสนุน
ไม่มีสถานีไหนที่อยู่ได้โดยที่ไม่มีโฆษณานะครับ
รัฐเป็นคนจัดงบประมาณนะเพราะว่าจะเป็นช่องทางหนึ่งที่จะให้รัฐเนี่ยเผยแพร่ ข้อมูลหรือว่าข่าวสารที่เป็นประโยชน์ข้อมูล
เท่ากับเป็นช่องของรัฐเรียกแบบนี้ได้ไหมคะ
จะเป็นช่องของรัฐนะครับในหลังเนี่ยก็จะมี ทีวีบางช่อง
ซึ่งถือว่า รัฐจะต้องจัดสรรงบประมาณเอาไปให้ นะครับอืม
เพื่อให้ช่องต่างให้ช่องนี้จัดสรรรายการที่มีคุณภาพ
ไม่ใช่จะจัดแต่ละครอะไรอย่างนี้เกมโชว์อย่างนี้นะครับจัดสาระที่มีความรู้มีประโยชน์
ซึ่งถ้าจัดอย่างนี้คุณมิ้นก็อาจจะมีโฆษณาน้อย
เพราะช่องที่มันมีโฆษณาเยอะก็เป็นช่องที่มีละครผู้ชมต้องการชม
ทีนี้คุณสรยุทธ์เนี่ยแกก็ไปจัดรายการคุยคุยข่าวซึ่งสมัยก่อนปรากฏว่าประสบความสำเร็จคนเยอะแยะ
คนติดตามดู โฆษณามันก็ต้องเยอะ ค่ะ
คือคนก็อยากจะแย่งกันโฆษณา ใช่ครับ
ทีนี้ตอนนี้ใบคิวโฆษณาที่บอกว่ามีการลบใช้ลิควิดเปเปอร์ไปลบนะครับ
ลบอะไรนะครับก็ไปฟ้องกันปรากฏว่าเมื่อไปฟ้องก็บอกว่า
คุณสรยุทธ์ก็อธิบายให้ฟังว่าไอ้ใบคิวโฆษณาเนี่ยทุกคนคงจะรู้จักใบคิวโฆษณานี้
เมื่อมีการใช้ลิควิดเปเปอร์โดยที่ผู้ที่ไปลบเป็นพนักงานอสมทไปลบ
ทีนี้ก็ปรากฏว่าในสมัยต่อมาเนี่ยเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงผู้บริหาร
สมทก็มีการตรวจสอบว่าเอ๊ะตรวจสอบสิ
ดูแล้วเหมือนกับว่ารายการคุยคุยข่าวเนี่ยของคุณสรยุทธ์เนี่ย
โฆษณาเยอะโฆษณาเกิน ไปตรวจสอบหน่อยสิ ล้นล้นยังไง
ซึ่งเป็นปกติว่ามันต้องมีการตรวจสอบเพราะว่าเป็นหน่วยงานของรัฐ
เมื่อไปตรวจสอบก็มีช่องทางในการตรวจสอบ
ก็ไปตรวจสอบก็ปรากฏว่าเอ๊ะทำไมมีลิขิตเปเปอร์ลบ
ลงไปให้คุณสรยุทธ์ที่บริษัทไล่ส้มส่งมาสิ
นะครับ คือคุณสรยุทธ์ก็ส่งในรายการใบคิวมาซึ่งปรากฏว่าไม่มีการลบ
เป็นข้อมูลที่ตรงไปตรงมาถูกต้อง
ซึ่งถ้าจริงคุณสรยุทธ์บอกว่าถ้าเกิดจะร่วมมือสมคบกัน
ก็ต้องลบด้วยกันนะครับถ้าลบด้วยกันเนี่ยข้อมูลมันก็จะเหมือนกัน

เขาจะมีการตรวจสอบสองฝั่งก็พูดง่ายขอความร่วมมือ
จากคุณสรยุทธ์บริษัทไล่ส้มให้ส่งใบคิวโฆษณามาซิ
นะครับก็ปรากฏว่าใบคิวโฆษณาของคุณสรยุทธ์เนี่ยถูกต้องไม่มีการลบนะครับ
เป็นความเป็นจริงตรงไปชัดเจน
ปรากฏว่าอีกฝั่งของอสมทมีการลบ
โฆษณาเนี่ยคุณมิ้นก็อย่างที่บอกมันแบ่งกัน
ผมไล่ส้มห้านาทีอสมทห้านาที
ถ้าเกินคุณว่ามันต้องเกินทั้งคู่ไหม
ก็ถ้าแบ่งถ้าแบ่งในสัดส่วนถ้าข้อตกลงคือแบ่งในสัดส่วนที่เท่ากัน

ไม่มีใครจะยอมน้อยกว่าใคร ถูกไหมครับเมื่อ
ถ้าอสมทห้านาทีอ๋อทุกก็ต้องห้านาที
ถ้าสรยุทธ์เกินหกนาทีอสมทก็ต้องเกินหกนาที
ซึ่งปรากฏว่าตรงนี้แหละครับเป็นประเด็นสำคัญว่าปรากฏว่าไปตรวจ
ของอสมทเกินของขอสรยุทธ์บางทีก็ไม่เกิน
นาทีอสมทหกนาทีสรยุทธ์หกนาทีอสมทก็เจ็ดนาที
ไม่มีที่สรยุทธ์เจ็ดนาทีและอสมทหกนาที
มันไม่มีอันนี้สิ่งที่คุณสรยุทธ์อธิบายนะ
อันนี้ที่คุณสรยุทธ์พูด นี่คือสิ่งที่คุณสรยุทธ์พูด
เพราะแกไม่เคยพูดวันนี้แกพูดเพราะแกถือโอกาสที่พูดเพราะคนไปบอกว่าแก
แหมอย่างนี้มันเกินโฆษณาเกิน
คือคนต้องเข้าใจก่อนว่ามันเกินเพราะอะไร
คุณสรยุทธ์เนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นตัวแทนแกบางคนบอกผมสนิทสนม
ผมสาบานได้ผมกินข้าวกับแกมีอยู่ครั้งเดียวเอง
สมัยก่อนที่ไปจัดรายการ

อกจากนั้นก็ผมไม่ได้ไปรู้จักมักจี่ไปนั่งสนิทสนมไม่เคยไป

เอาล่ะครับทีนี้ผมก็จะพูดว่าคุณสรยุทธ์แกถือโอกาสนี้
ชี้แจงเพราะแกไม่เคยที่จะมาชี้แจงนะครับ
แกก็ถือโอกาสว่าถ้ามีโอกาสชี้แจงก็แกชี้แจง
ส่วนของแกก็ไปยืนยันว่าแกไม่มี
แกไม่เคยที่จะไปลบและข้อมูลของแกเนี่ยชัดเจน
ถูกต้องทีนี้ต่อมาเนี่ยก็ปรากฏว่าไอ้ใบคิวต่างเหล่านี้มันต้องบันทึกในคอมพิวเตอร์
มีการส่งไปให้แผนกต่างๆนะครับถ้าแกจะแก้ไขเนี่ย
แผนกต่างเขาก็มีข้อมูลหมดซึ่งมีอยู่ในคอมพิวเตอร์มันแก้ไขไม่ได้
นี่ก็คือสิ่งที่แกชี้แจงเพิ่มเติมในวันนี้นะฮะ

คือไม่ว่าไม่ว่าใครจะเกินมากเกินน้อยจะไล่ส้มเกินมากกว่า
หรือว่าจะอสมทเกินมากกว่าแต่มันอยู่บนพื้นฐานความเกินใช่ไหม

ถ้าเกินมันก็ต้องเกินทั้งคู่ซึ่งเรื่องนี้มันเป็นคดีแพ่ง
ถูกไหมครับเพราะมันเป็นเรื่องของคดี
ถ้าเกิดตัวที่เป็นคดีอาญาไอ้ตรงที่ลบคำผิดครับ
ก็ต้องเป็นของอีกฝั่งหนึ่งอย่างนี้เหรอคะ ถูกไหมครับ
คุณมิ้นท่านผู้ชมเข้าใจนะครับคดีที่มันเกินเนี่ย
การเกินเนี่ยจะเป็นคดีแพ่งถูกไหมครับ
แต่ที่เป็นคดีอาญาเพราะมีการแก้ไขเปลี่ยนแปลง

นั่นนะครับเปลี่ยนแปลงปลอมแปลงเอกสารตัวนั้นเป็นคดีอาญา
เพราะฉะนั้นไอ้ที่พูดเนี่ยก็คือคุณสรยุทธ์แกบอกว่า
ไอ้ที่มันเกินก็ต้องไปสู้กันนะครับ
แต่ที่มีปัญหาคดีอาญาเนี่ยเป็นการลบเปเปอร์ลบความผิด
ซึ่งเป็นส่วนของพนักงานเขาลบ
ส่วนของแกเนี่ยแกยื่นไปให้อสมทตรวจสอบ
ซึ่งแกยื่นไปเนี่ยก็หมายความว่าต้องส่งไปทุกวัน
และเป็นระยะเวลาสองปีที่แกส่งไปไม่เคยผิดไม่เคยพลาด

นี่คือสิ่งที่คุณสรยุทธ์พูด
ซึ่งอย่างที่บอกแกก็ไม่เคยพูดมาก่อน
ส่วนการเกินเนี่ยก็ต้องบอกว่าโฆษณามันอยู่
รายการทีวีเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่การโฆษณา
ถ้ารายการทีวีดีคุณมิ้นโฆษณามันจะเยอะไหม
เยอะ ค่ะ มันต้อง เยอะฮะมันของปกติธรรมชาติของทีวีครับ
ท่านผู้ชมชมรายการไทยรัฐทีวีนะครับ
ดูรายการตีแสกหน้านะครับดูเยอะ
รายการโฆษณามันก็เยอะมันของธรรมชาติครับ
มันเป็นไปไม่ได้ครับว่าดูรายการแล้วมัน
ถ้ารายการไหนมีโฆษณาหรือไม่มีโฆษณา
ก็แสดงว่ารายการนั้นไม่ประสบความสำเร็จ
อันนี้มันเป็นธรรมชาติของทีวีครับ

ก็ คุณสรยุทธ์เนี่ยจ่ายเงินนะคืนไป
เวลาที่ไปร้องสารปกครองเนี่ยคุณสรยุทธ์ก็คิด
คนก็ไปคิดว่าคุณสรยุทธ์ไปฟ้องเพื่อเรียกเงินคืน

นั่นคือสิ่งที่คุณสอยุทธ์อธิบายก็คือหมายความว่าแกจ่ายคืนไปในสิ่งที่แกเกินนะครับ
และถ้าจริงเนี่ยคือไปฟ้องเนี่ยก็หมายความว่าส่วนเกินของอสมทที่เกินไปจริงเนี่ยแกก็มีส่วนได้อยู่ในนั้นด้วย
ทั้งหลายทั้งปวงท่านผู้ชมครับ เอ่อเรื่องของธุรกิจนะครับเป็นคดีทางแพ่งอย่างที่คุณสรยุทธ์เจอนะครับ
เกิน เกินมันไม่ได้มันไม่ได้เป็นเรื่องประหลาดฮะถ้าเกินมันก็ต้องไปสู้กันมันเป็นเรื่องของคดีทางแพ่ง อืม
เดือนสิงหานี่แหละครับ ใช่ ครับยี่สิบเก้า สิงหาคมที่จะถึงนี้ แล้ว
ก็ต้องรอติดตามกันดูนะคุณผู้ชมว่ายังไงอย่างที่บอกเดือนนี้นี่ศาลตัดสินคดีร้อนๆเยอะเหลือเกิน คดีสำคัญ
มากครับ ยิ่งช่วงปลายเดือนนี่โอ้โหหนัก
ผมต้องขอให้พลตำรวจโทสานิทนะท่านพบชนเนี่ย
คือท่านก็จะเกษียณปีนี้แล้วท่านต้องฝากผลงาน
แล้วก็ท่านสานิทท่านพบชนก็จะมีการสอบสวน
ทั้งที่ผู้ที่เสียชีวิตเนี่ย
เสียชีวิตในการที่ยังค้างคาเขาพูดง่ายในลักษณะแต่เป็นผู้ต้องหา
นะครับคนเขาก็ติฉินนินทาว่าแหมคงจะเก็บเพราะว่า
เรื่องทุจริตโอ้โหที่ดินอีกกี่แปลงล่ะที่มันมีปัญหาเนี่ย
ที่ดินถ้าเกิดโอ้โหถ้ายังอยู่นะแล้วแฉมานะที่ดินพังงาที่ดินภูเก็ต
โอ้โหคงจะเดินเยอะเพราะว่าไปเซ็นปลอมโฉนดไว้
เป็นการเสียชีวิตโดยแรกบอกว่าเสียชีวิตเพราะว่า
ผูกคอตายใช้เสื้อบ้างใช้ถุงมือเท้าบ้าง
แล้วท้ายสุดก็บอกว่าอกแตกไปโทษหมอเข้าไปอีก
พูดง่ายว่าเอาอย่างนี้ละกันแต่คุณมิ้นครับ
ไปตายอยู่ในโรงพักหรือว่าหนีได้เนี่ย
โดนตำรวจขังอยู่ในโรงพักแล้วหนีออกไป

ทุ่งสองห้องเป็นอยู่ในความรับผิดชอบของทางพบชน.
กองบัญชาการตำรวจนครบานท่านพบชนท่านสานิทเนี่ย
คนนี้ผมก็ว่าแกเป็นคนดีมากเลยนะ
แกก็จะเกษียณปีนี้แล้วตุลานี่แกจะไปแล้ว
เพราะฉะนั้นก็ต้องฝากผลงานไว้ต้องฝากแกไว้ว่า
ขอให้เอาเรื่องนี้ปรากฏความจริงก่อนที่ท่านจะเกษียณ
อย่างที่บอกนะคะว่าสิ้นเดือนสิงหาคม
ช่วงเดือนนี้สารตัดสินคดีสำคัญเยอะมาก

รอให้เป็นดุลยพินิษฐ์ของศาลในแต่ละคดีออกมาให้ชัดเจนกันก่อน

เราแจกกันทุกวันนะคะสำหรับเสื้อชูวิตตีแสกหน้าอันนี้
ไลน์ข้อความส่งเข้ามาได้เลย
เดี๋ยวจะเอาไปพกไว้ในรถเจอชาวบ้าน

ย้ำอีกครั้งส่งข้อความความคิดเห็นเกี่ยวกับประเด็นข่าว

แล้วก็อย่าลืมติดแฮชแท็กเบอร์โทรศัพท์ด้วย
แจกสามรางวัลทุกวันจนถึงสิ้นเดือนนี้
เข้าไปติดตามได้ว่าใครเป็นผู้โชคดีใน
วันนี้หมดเวลาของชูวิตตีแสกหน้าแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ